ยังอยู่ที่เรื่องของสุนัขจำเมื่อวานได้ไหม
พิษบูที่กัดเจ้าของเลือดโซกเลยอะ นะฮะ อืมค่ะ
คุณผู้ชมครับเจ้าของพ้นขีดอันตรายแล้วโอ้อันนี้สบายใจ
แต่ว่าไอ้ตัวต้นเหตุน่ะตอนนี้ยังอยู่ในความดูแลอย่างใกล้ชิดนี่ครับ
พี่ผู้หญิง ที่โดนกัดไปและพี่ผู้ชายเป็นสามีนะฮะ ค่ะ
โอ้โหช่วยกับประถมพยาบาลอยู่ตอนนั้น ล่าสุดนะครับ
สามีของผู้ได้รับบาดเจ็บเปิดรูปเจ้านาซีสุนัขพิษบูตัวผู้อายุเจ็ดขวบ
นี่โอ้โหดูสิหน้ามัน ใช้ได้อะ เออหน้ามันเอาเรื่องอะ โอ้โฮตัวนี้เหรอ
มันไม่ได้ติดโควิดนะแต่มันต้องกักตัวอยู่บ้าน
เพราะว่าต้องรอให้ภรรยาเนี่ยออกจากโรงพยาบาลก่อน
แล้วเดี๋ยวมาตัดสินใจกันชะตาชีวิตของนาซี
จะอยู่หรือจะไป อืม
บาดแผล ที่แขนที่ไหล่เนาะ ใต้ไหล่ระหว่างข้อศอก
ถึงไหล่นี้ โอ้ หมอเขาจะไม่เย็บหรอก เย็บกี่เข็ม
แผลมันเยอะ ถามว่ามันถึงขนาดเละ แต่กระดูก ไม่เป็นไรสำหรับ อ่า
นาซี สุนัขตัวนี้เราจะทำยังไงต่อไปเดี๋ยวต้องมาคิดกันอีกที
เคยใส่ตะกร้อป่าก่อนไหม เคยใส่ไหมเคยทดลองใส่ แต่ทีนี้
ปกติเราก็ไม่ไม่ใส่มันมาแต่เด็กไงเราทดลองใส่เพื่อจะฝึกว่า
กันมันแปรสภาพนี่แหละเพราะว่าหมาตัวนี้มันนอนอยู่ในบ้านกับเจ้าของไง
คือถ้าเกิดมันแปรสภาพว่าเจ้าของคนเลี้ยงมันเนี่ย
เป็นศัตรูมันมันก็จะกัดจนตายเลย ส่วนที่เมื่อวานนี้
รัฐทีวีเรานำเสนอข่าวถึงเจ้านาซีนะฮะสุนัขพิษบูสีน้ำตาลเข้มเนี่ย
เบื้องต้นผู้สื่อข่าวติดต่อไปยังน้องบอยเจ้าของสุนัขตัวดังกล่าว
ว่าภาพที่สื่อนำเสนอไม่ใช่สุนัขที่ก่อเหตุ และให้ทุกคนรับทราบว่าสุนัขของเขา
ไม่เคยกัดไม่เคยทำร้ายใครนะอย่างไรก็ตามทีมข่าวไทยรัฐทีวีขอแสดงความขอโทษนะฮะ
ขอโทษมาด้วยนะที่นี้กรณีนำเสนอภาพข่าวสุนัขตัวต้นเหตุกับสุนัขที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับค่ะ